ทำบุญอะไรนะเหมือนจะสวยเหมือนสาวคนนี้น้องปรางกัณรันคุณผู้ชมค่ะ
บอกเลยว่าตอนนี้โสดเนาะแต่ว่าความสวยความออร่า
เรื่องงานเรื่องอะไรเอ่ยดีไปหมดคุณผู้ชม
ล่าสุดเนี่ยมันมีโมเมนต์โมเมนต์หนึ่งมันกลายเป็นไวรัลนะคะ
แต่ขอเล่าเรื่องนี้ก่อนสาวปลาเนี่ยจับไมค์ร้องเพลงแบบเต็มตัวในงานวันคริสต์มาสที่ผ่านมาไง
ตอนขึ้นเวทีแสดงจริงทุกคนอึ้งเลยนะ
แต่งเนื้อแต่งตัวจัดเต็มคุณผู้ชมค่ะกับการโชว์ความสามารถทั้งเล่นไวโอลินแล้วก็นี่ไงทั้งร้องเพลง
ความสามารถเยอะจริงแต่บอกที่บอกไว้ว่าเป็นไวรัลนั่นก็คือคลิป
ขณะที่เธอเนี่ยมาในลุคแบบชิลๆชิลที่แบบไม่แต่งหน้าคุณผู้ชม ซ้อมก่อนเหรอ
อซ้อมก่อนขึ้นเวที No makeup เสื้อสายเดี่ยวตัวจิ๋วๆแล้วก็ no makeup
แค่นี้เลยบอกเลยว่ามันเซ็กซี่มันสวยขยี้ใจมาก
หลายคนบอกเอ้ยเธอเนี่ยใช้ความสวยได้เปลืองมากเลยเธอก็เขินค่ะ
ก็มีคนชมแบบไม่ขาดเหมือนกันคุณผู้ชมออกบ้านมาหน้าสดขนาดนี้เอาสิ
ผมปล่อยยุ่งยุ่งลมพัดไปสยายสยายสวยอะ ธรรมชาติซะอย่างนั้นไปฟังเสียง
ยังถามผู้ช่วยที่ไปอยู่ด้วยกันบอกว่าโหปากซีดไหมเนี่ยปากซีดไหมเนี่ย
โหแล้วแบบผมเป็นไงฟูม
โชคดีมากเลยค่ะวันนั้นมันดูดีค่ะ
บางวันก็ไม่ได้สวยแบบนี้นะคะ

หนูโอเคที่จะแบบไปพบคนอื่นในหน้าสดค่ะ
กดไลค์เยอะกว่าตอนหนูแต่งหน้าอีกค่ะ
หนูโอเคที่ไปพบคนอื่นโดยหน้าสด
แต่เราไม่โอเคเลยถ้าเราเล่นสดอะเนาะ

ตอนนี้กำลังมีละครร่วมกับพี่ชายสุดซีเลย

กุมกระหมับเลยบอกว่าอยากจะหนีจากปั้นจันเหลือเกิน

โคจรมาเป็นคู่พระนางกันด้วยนะ

ลากันเป็นอย่างดีแล้วหนูเริ่มต้องเปิดดวงอะไรกันแล้วแหละหนูว่า
ต้องไปให้หมอดูดูหน่อยว่ามันเป็นยังไง

แค่ขอให้แบบขอให้มีงานเยอะแค่นั้นเลยนะ

ก็ ใช่แต่ ว่าจริง ๆ ก็ถือเป็นเรื่องดี ก็เรียกว่า happy เหมือนเจอคนคุ้น เคย
เพราะจริงก็มีแฟนที่อยากให้คู่กัน บางทีเพื่อนร่วมงานก็มาเหมือนแบบเจ้ากรรมนายเวร